แต่เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วย
เรื่องของคุณตาซาเล้งคุณตาจรูนวัยแปดสิบสองปี
ที่ถูกในจอร์ดทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพคุณตาแล้วนะครับ
ก็ที่วัดที่พระนครศรียุธยานะครับคุณผู้ชมครับ
โดยพิธีชาปนกิจศพของคุณตาจรูนมณีพันธ์หรือว่าคุณตาซาเล้งที่เราเรียกขานกันนะครับ
ก็เสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ก็มีคนมาเยอะนะฮะร้อยกว่าคนนะครับพิธีก็มีขึ้นที่เมนของวัดสุนทรารามหรือว่าวัดฮอหมก
ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครอบครัวมณีพันธ์ตอนนี้บอกว่าก็ยังเสียใจกับการจากไปของคุณตานะครับ
นายประพฤติลูกชายคนโตของคุณตาจรูนวันนี้ก็บวชหน้าไฟให้กับพ่อด้วย
ได้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าการบวชครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขานะ
แล้วก็คงจะเป็นสิ่งเดียวและสิ่งสุดท้ายที่สามารถทำให้กับพ่อได้
คนนะห้าคนหลานอีกคนนึงก็อยู่กันแบบแบบนี้บอกแกตลอดแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าแกรับรู้ไม่ไม่รู้นะก็บอกแกว่าเออถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงก็ให้พ่อมาเป็นพ่อผมเป็นลูกกัน คุณตาจรูนนี่ก็ มีรกรากพื้นเพดั้งเดิม
อยู่ทั้งที่อายุทยาแล้วก็ลบบุรีด้วยนะครับ
ซึ่งลูกชายซึ่งบวชในวันนี้เนี่ยบอกว่าถ้าหากสื่อสารกับพ่อได้
ก็อยากจะบอกกับพ่อว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวจะดูแลแม่กับน้องสาวให้นะครับ
และจะยังคิดถึงพ่ออยู่เสมอนะครับ
ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยทางคดีอาญาก็ต้องว่ากันไปนะฮะ
ตำรวจก็ดำเนินคดีไปนะครับ
แต่เรื่องค่าเสียหายที่มีการเรียกค่าเยียวยาเสียหายจากนายจอร์จเอาไว้ทั้งหมด แสนหนึ่ง
แล้วในจอร์ดก็ต่อลองเหลือแปดหมื่น ค่ะ
ที่สุดแล้วนะครับทางครอบครัวของคุณตาจรูนบอกว่า
จอร์ดนำเงินก้อนทั้งหมดแปดหมื่นบาท
ชดใช้ค่าเสียหายให้ครบตามจำนวนที่ตกลงกันไว้เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
ส่วนทางด้านของภรรยาคุณตาจรูนนะคะนางฉลวย
บอกว่าก็ยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ยังคิดถึงนะคะเพราะว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา

ไปสวรรค์ก็แล้วไปสบายก็แล้วไม่ต้องมาอยู่ทุกข์อยู่อะไร ไปเขาไม่ต้องเห็นอะไรไม่ต้องเห็นไปเขา
แล้วถ้าเรายังเห็นสิ่งที่นั่นทุกอย่าง
บอกให้เขาไปสบายที่แล้วมาแกก็ลำบาก
ที่อยู่กับฉันมาแกก็ลำบากก็อยู่กันได้

แต่เราสภาพจิตใจตอนนี้ยังดีไหมทำใจได้ยังคะ
ด้านนางสาววนิดามณีพันธ์เป็นลูกสาวคนเล็กนะคะ
ก็พูดคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่าก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้ว
ครอบครัวไม่ติดใจเอาความอะไรในจอร์ดแล้ว
แม้ว่าจอร์ดจะยืนยันว่าไม่สะดวก
ไปร่วมพิธีบวชหน้าไฟให้กับพ่อ
เพราะต้องไปรายงานตัวคัดเลือกทหาร

แจ้งว่าจะให้ญาติเป็นตัวแทนไปร่วมพิธีชาปนกิจ
แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีญาติจอร์ดคนไหนไปร่วมพิธีนะคะ

ลูกสาวของคุณตาจรูนก็เลยบอกว่าก็ฝากไว้ก็แล้วกัน
กรณีการสูญเสียของคุณพ่อเธอเนี่ยเป็นอุทาหรณ์กับสังคม
โดยเฉพาะเยาวชนใครจะทำอะไรต้องมีสติค่ะ
เมื่อวานนายจอร์ดเข้ามากราบศพคุณตาเป็นครั้งสุดท้าย

ก็มาบอกว่าเนี่ยบวชให้ไม่ได้แล้วมาก็ไม่ได้หรอกวัน
เพราะว่าติดเกณฑ์ทหารทางครอบครัวอย่างลูกชายของคุณตาเนี่ย
บอกว่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงคุณเขียนมาสอน

ครั้งจะบอกว่าคุณต้องมาคุณอย่าไปเกณฑ์ทหารมันไม่ได้
มันเป็นเรื่องทางกฎหมายทางการเกณฑ์ทหาร

แต่ญาติของจอร์ดก็ไม่มีใครมาเลยนะคะวันนี้

คนอื่นล่ะแฟนจอร์ดล่ะหรือญาติจอร์ดล่ะ
มันควรจะมีการแสดงน้ำใจให้กันบ้าง
แต่มันก็เป็นเหตุผลของเขานะไม่รู้ว่าเขาจะมีเหตุผลอะไรของเขานะครับ
ก็นอกจากเพื่อนร่วมอาชีพ ขับรถซาเล้ง อย่างนายอมรบวรสุริกุลนะครับ
ขี่จักรยานพ่วงข้างมาร่วมงานศพของคุณตาหลายวันแล้ว
วันนี้ก็ได้บวชหน้าไฟให้ด้วยนะครับ
เพื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้กับการจากไปของเพื่อนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
คนที่เราเคยอยู่ด้วยกันกินด้วยกันแบ่งอะไรกันกิน
ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันมาหลายเดือนหลายเป็นข้ามปีแล้วก็จริง
ยังไม่ต้องไปห่วงไปให้สบายเพื่อน
สำหรับในวันพรุ่งนี้ทางครอบครัวก็จะทำบุญกระดูกนะครับ
มีเลี้ยงพระตอนเช้าแล้วก็จะเก็บอัฐิของคุณตาจรูน
นำไปเก็บรักษาไว้ที่บ้านในจังหวัดลบบุรีนะครับ
เพราะว่าจะพาคุณแม่จากกรุงเทพเนี่ยกลับไปอยู่ลบบุรีแล้วด้วยนะครับ
การเสียชีวิตของคุณตาจรุนมณีพันธ์หรือว่าคุณตาซาเล้งชาวบ้านและคนใกล้ชิด
บอกว่านี่เป็นการเสียชีวิตของคนที่มีจิตใจดี
ก็ไม่น่าจะมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของสังคมแล้วครับแล้วก็คนที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
อย่างที่ท่านติดตามข่าวสารมาโดยตลอดนะครับ
ถ้าในเรื่องของงานศพของคุณตาวาระสุดท้ายของคุณตาก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เหลือแค่การเก็บกระดูกในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความก็คงต้องติดตามกันต่อไป
ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณตาจรูนหรือว่าคุณตาซาเล้งนะคะ
ส่งข้อความมาได้ต่อเนื่องคุยกันได้ทุกประเด็นข่าวทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ